คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมากนักเกิดขึ้นนะคะ

เขาก็กังวลใจว่าอาจจะมีการสลายการชุมนุมหรือเปล่า

จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ
ได้เน้นย้ำการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้นขึ้น

แต่ยังคงให้หลีกเลี่ยงการปะทะหรือการใช้ความรุนแรงค่ะ
ขณะที่กลุ่มพระสงฆ์บริเวณตลาดกลางคลองหลวงก็ยืนยันนะคะว่า
ไม่ได้ใช้คนตายมาหากินด้วยการปลุกระดมคนค่ะ
พระประหลัดเสกสรรอัตธโมพระลูกวัดพระธรรมกาย
กล่าวถึงพระสงฆ์และลูกศิษย์ที่ตลาดกลางคลองหลวง
ทำกิจกรรมสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้
ที่เสียชีวิตว่าทำด้วยความจริงใจไม่ใช่การปลุกระดม

เดียวกันนะคะอยากให้ชี้แจงให้ชัดเจนว่าขณะนี้
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเรื่องการเสียชีวิตค่ะ
ร่วมมือค่ะซึ่งการถูกห้ามตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอยืนยันนะคะว่า
เป็นการพูดแต่ความจริงเท่านั้นไม่ใช่การยุโยงปลุกปั่น
ขณะที่ผู้ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวงแสดงความกังวล
หลังมีข่าวลวงว่าจะมีการเข้าสลาย
ว่าเออเฮ้ยเราสวดมนต์อะไรต่างกันทำไม
จะเข้ามาที่สงบลงได้ก็ต้องขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ทหาร
ที่เจ้าหน้าที่ทหารได้ประสานงานแล้วก็ได้ ได้ยืนยันเลยว่า

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเข้ามาสลายต่างๆเหล่านั้น
เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ทหารก็จะช่วยดูแล ญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมอย่างสงบเนี่ยอย่างดีเองไม่ต้องกังวลนะ
กล่าวว่ามีการเน้นย้ำการเพิ่มมาตรการบังคับใช้กฎหมายกับแกนนำและผู้สนับสนุนวัดพระธรรมกายให้เข้มข้นมากขึ้น
แต่ยังคงให้หลีกเลี่ยงการปะทะหรือการใช้ความรุนแรงค่ะ
ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ พระสงฆ์และลูกศิษย์ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ยังร่วมกันสวดมนต์บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์จุดเทียนสันติภาพเพื่อขอให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งเป็นกิจกรรมเดียวกันที่จะจัดขึ้นบริเวณหน้าประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยนะคะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ระบุนะคะว่า
นอกจากคดีการฟอกเงินแล้วนะคะยังมีข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ที่พระธรรมชโยจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ